เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะคะที่ซิดนี่ออสเตรเลียนั้นมีการเฉลิมฉลอง
เข้าสู่ศักราชใหม่อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการจุดดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองที่อ่าวซิดนีย์ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณอ่าวซิดนี่นะครับ ค่ะ
ก็จะจัดงานใหญ่อย่างนี้เป็นประจำทุกปีนะครับ มีประชาชนไปรวมตัวกันอยู่จำนวนมากนะคะ
นับแสนคนค่ะรอบๆอ่าวค่ะ
บรรยากาศนี้ยิ่งใหญ่อลังการทีเดียวนะครับ เพราะว่า
ปีนี้มีการใช้พลุไฟถึงเจ็ดตันนะครับในการที่จะจุดเฉลิมฉลอง

คุณจุธารัฐก็เคยเป็นสิทธิ์เก่าออสเตรเลียอยู่

ซึ่งเมื่อมีการจุดเฉลิมฉลองขึ้นมาแบบนี้ทั่วอ่าวเลย

เขาจะมีการปิดเส้นทางหลักนะคะ
โดยเฉพาะที่ซิดนี่บริเวณนี้เนี่ยประชาชนจะไม่ให้ใช้รถผ่านเลยนะคะ
เพราะว่าสถานที่จัดงานจะเป็นบริเวณกว้างรอบอ่าวเลยค่ะ
ประชาชนสามารถที่จะไปหาเลือกจุดนั่งชมวิวได้ทุกจุดเลย
ครับซึ่งพื้นที่ที่กว้างใหญ่นี้ก็สามารถที่จะรองรับ
ผู้ที่จะเข้าไปชมพลุที่สวยงาม
คาดว่านะครับปีนี้อย่างน้อยที่เขามีการประเมินการกัน
ก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนนะครับ
สำหรับผู้ที่จะเข้าไปดูพลุในวันนี้นะครับ
ซึ่งชุดการแสดงพูดในวันนี้เขาก็มีชื่อด้วยนะครับ
ก็จะเห็นเลยว่าพลุนั้นหลากสีสันจริงนะครับ
ค่ะ นอกจากการจุดพลุก็จะมีเสียงดนตรีประกอบด้วย

ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะไปชมการเคาน์ดาวน์
จะต้องไปจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
เพื่อที่จะไปจองจุดที่ดีที่สุดที่จะสามารถเข้าไปชมพลุได้
ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างที่จะอุ่นสบายในช่วงฤดูร้อนค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนจำนวนมากไปรอชมพลุไฟอยู่บนเรือ
ที่ถูกนำไปจอดลอยอยู่ในอ่าวซิดนี่บริเวณนอกสวนพฤกษศาสตร์รอยัลด้วยนะคะ

นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ออสเตรเลียก็ได้เข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการแล้วครับ
และแน่นอนว่าเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ยังคงต้องคุมเข้มเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเตือนหรือว่ามีการข่าวว่าจะมีการโจมตีที่ซิดนีย์แต่อย่างใดนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทั่วโลกตอนนี้ให้ความสำคัญค่อนข้างมากค่ะ